เอาคุณผู้ชมอย่างที่เกริ่นเอาไว้ไอ้เพลงฝากรอยเท้าเอาไว้เนี่ยหลายคนเขาได้ยิน
รุ่นพี่อุ๋ยต้องรู้จักอยู่แล้วแหละ พี่หนุ่ยอำพลคือเนื้อร้องอะ พี่หนุ่ยอำพลฮะ
ทำนองเหมือนกับว่าเขามาเหยียบย่ำหัวใจเราใช่ไหม
ฝากรอยเท้าเอาไว้ที่หัวใจแต่เคสนี้ฝากคาเอาไว้ที่ใบหน้าค่ะ
เห็นที่มันเป็นรอยเหมือนแบบข้าวหลามไหมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอะเห็นป่ะ
นี่เป็นรอย พื้นรองเท้าเลยอะ พื้นรองเท้าค่ะ
คือโดนรุมกระทืบจนสลบเหมือดตาปูดบวมเลือดเนี่ยตาแตกปากแตกแบบนี้เลยนะคะ
ไปทำเขาแบบนี้ทำไมเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่ง
เช้ามืดที่ผ่านมานี่แหละพื้นที่สพแม่โจ้ค่ะ
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่สพแม่โจ้ได้รับแจ้งผู้ชายถูกรุมทำร้าย
นอนสลบเหมือนอยู่กลางถนนนะคะ ตรงทางเข้าหมู่บ้านการกระหนกวิวค่ะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัยแม่โจ้สมาคมกุศลสงเคราะห์
ไปถึงก็เจอผู้ชายคนนี้ รู้ชื่อเขาจากบัตรประชาชนค่ะ
นายสิริมงคลขัดยศอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวอำเภอลี้จังหวัดลำพูน
สภาพคือไม่ได้สติเลยหน้านี่คือยับเลยแล้วก็อย่างที่บอก
รองเท้าคาหน้าอยู่แบบนี้เลยค่ะโอ้โหนี่ต้องต้องทำแรงขนาดไหนอะ
พื้นรองเท้ามันถึงติดคาหน้าแบบนี้อะ อืม
เท้าเขาเนี่ยพาดอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าทะเบียนหนึ่งกจหกห้าศูนย์ห้าที่ล้มคว่ำอยู่นะคะ
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสันทราย
เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ได้ข้อมูลมาก็คือว่า นายสิริมงคลคนนี้เนี่ยขี่รถมาตามถนน
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาหลายคันค่ะพอมาถึงปุ๊บเอาเท้าถีบรถมอเตอร์ไซค์ของนายสิริมงคลจนล้มเลย
แล้วก็กรวนเข้าไปรุมสกรรมรุมกระทืบเขาอะจนเขาสลบเหมือดไปแล้วก็หลบหนี
เดี๋ยวต้องรอนายสิริมงคลอาการดีขึ้นก่อนถึงจะสามารถสอบปากคำได้ว่า
มันเกิดอะไรกันขึ้นทำไมอยู่เขาถึงถูกรุมกระทืบหนักขนาดนี้
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจติดตามกล้องวงจรปิดอยู่นะคะจะได้เห็นว่า
เหตุการณ์จริงจริงมันเป็นยังไงมายังไงกันแน่ อ่า โอ้โหดูแล้วน่าสงสารนะ
คือลักษณะมันเหมือนไม่ได้เป็นรอยเปื้อนด้วยนะคะ
เหมือนคงกดแรงจนกระทั่งมันเป็นแบบรอยช้ำเลยอะ อ๋อ เหมือนย้ำเอาไว้อะ